พาไปดูการจับกลุ่มขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่าคุณผู้ชม

เขาค้าขายทั้งหมีควายก็มีลิงสมก็มีเหมือนกันคุณผู้ชมฮะ
ท่านเป็นรักษาการอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ได้โพสต์ไว้ว่าเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคม
ตอน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับไปจับกลุ่มผู้ต้องหาเป็นชายหนึ่งคน
ลักลอบจับลูกหมีควายสองตัว
เป็นเพศผู้ตัวหนึ่งแล้วก็เพศเมียตัวหนึ่ง
อายุประมาณหนึ่งเดือนที่บริเวณศูนย์พักพิงผู้หนีภัย
จากการสู้รบบ้านในสอยตำบลปางหมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องศรครับ
และนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองแม่ฮ่องสอน

โดยลูกหมีควายของกลางเนี่ยได้มีการส่งมอบให้สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า

อีกที่หนึ่งคุณผู้ชมที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
เมื่อหกมีนาคมเวลาประมาณเที่ยงคืนสิบนาที
นี่ครับตอนกลางคืนเลย
เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปจับกลุ่ม
ผู้ต้องหาสองคนคือกฤษณะอายุสามสิบเจ็ดปี
และกริตยาอายุสี่สิบสามปี
เป็นผู้ต้องหาลักลอบค้าลิงสแหมครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยพบของกลางเป็นลังพลาสติกสีเขียวหกลังนะ
ข้างในเนี่ยมีลิงสแหมดสี่สิบเจ็ดตัว

เจ้าหน้าที่ก็เลยทำการตรวจยึดไว้
พร้อมกับรถกระบะอีกสองคัน
โดยก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบผ่านโซเชียลมีเดียครับ
แล้วพบว่าจะมีการลักลอบค้าสัตว์โดยผิดกฎหมาย
เจ้าหน้าที่ก็เลยเฝ้าติดตามสืบสวนมาอย่างต่อเนื่อง

กระทั่งมาพบว่ามีการใช้รถลำเลียงขนถ่ายลิงสมัย
ออกจากพื้นที่ภาคเจ็ดไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ก็เลยดักทำการสกัดจับคนร้ายไว้ได้ครับ
พฤติการของผู้ต้องหาเนี่ยเขาจะติดต่อกับกลุ่มในทุนต่างชาตินี่ฮะ

พอผู้ต้องหาติดต่อกับกลุ่มในทุนต่างชาติ

เขาจะซื้อกันตัวละประมาณหนึ่งหมื่นบาท

ขบวนการของผู้ต้องหาจะไปกว้านเลยนะ

เพชรชบุรีประจวบคีริขันธ์แล้วก็จังหวัดทางภาคใต้
ก่อนจะลำเลียงนำส่งไปยังจุดนัดหมาย
เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
เจ้าหน้าที่จึงนำตัวนำตัวส่งพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีความผิดตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าต่อไปครับ